แพนด้าแล้วมาดูเรื่องของช้างบ้างค่ะ
ศูนย์โฆษศึกษาที่ท่าตูมสุรินทร์
เป็นโลกของช้างทุ่มงบไปร้อยกว่าล้านเนี่ยนะคะ
และต้องการที่จะเป็นที่เที่ยวที่สำคัญในโลกอนาคตด้วย

ขี่หลังช้างท่องไพรนั่นเองค่ะพูดแบบนี้แล้ว
อยากชวนคุณผู้ชมไปขี่หลังช้างพร้อมกัน
ติดตามได้จากคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ถ้ายังไม่เคยเห็นหรือว่าเห็นแล้วแต่ไม่เคยสัมผัส

ศูนย์โฆษศึกษาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ไปสัมผัสกับกิจกรรมนั่งช้างท่องไพร
ไปตามร่องน้ำธรรมชาติแบบหวาดเสียวนิด
ร่องน้ำธรรมชาติเนี่ยถ้าเราเดินลงไปเนี่ย
ด้านบนก็จะเป็นต้นไม้คลุมคลุมคลุมนักท่องเที่ยวที่ที่เดิน
เหมือนกับว่าเราเดิน ลงไปในในถ้ำในถ้ำต้นไม้ธรรมชาติ
ให้กับนักท่องเที่ยวที่ต้องการที่จะ ได้รับความตื่นเต้นเร้าใจ
ฟังแบบนี้แล้วรอช้าอยู่ใยขึ้นหลังช้างไปกันเลยครับ
ระหว่างทางก่อนเข้าป่าจะผ่านโรงฝึกช้างน้อย
และบ้านพักชาวกวยที่แสดงถึงวิถีชีวิตคนกับช้าง
ซึ่งอยู่อาศัยด้วยกันอย่างผูกพันครับ
ไม่นานก็ถึงทางเข้าป่าซึ่งเป็นร่องน้ำธรรมชาติ
ปรับแต่งเล็กน้อยให้ช้างเดินได้สะดวก
แต่ก็ทำให้คนที่อยู่บนหลังช้างหวาดเสียวเล็กน้อยพอได้ตื่นเต้นครับ
ที่นี่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูดิน
ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้
รวมถึงกิจกรรมนั่งช้างท่องไพรที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
มีนาคมนี้ด้วยซึ่งตรงกับวันช้างไทยนั่นเองครับ
ในสวนสนุกต่างๆ ทุกท่านได้ไปโยชิงช้าไปเล่นสไลเดอร์อะไรต่างๆ
ท่านจะได้มาสัมผัสการท่องไผ่ซึ่งท่านจะได้สัมผัสธรรมชาติ
และนั่งช้างจริงๆสนุกและตื่นเต้นไม่แพ้เครื่องเล่นไฟฟ้า
ที่ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้สัมผัส
ดังนั้นนะครับในวันที่ สิบสาม มีนาวันช้างไทยค่าย
ได้สัมผัสกับกิจกรรมวันช้างไทยเกียรติภูมิของช้างไทย

ก็เจ้าเพชรนะครับพายเพชรพาผ่านด่านท่องไพรไปนะครับ
เย็นมากนะครับเย็นแล้วก็ รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ
ครั้งแรกเหมือนกันที่ได้นั่งหลังช้างนะครับ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราได้มานั่งด้วยกัน

นุกสนานกับการโยกเยกบนหลังช้าง
ใช้เวลาในการท่องภัยประมาณ สี่สิบ นาที
ได้มีโอกาสพูดคุยกับควานช้าง
รับรู้ได้เลยนะครับว่าคนกับช้างนั้นผูกพันมากจริง
อย่างช้างที่ผมนั่งอยู่นี้คือเจ้าเพชรสหรัฐ
ช้างพลายวัย สิบเก้า ปีกำลังหนุ่มแน่นแรงเยอะ
ตลอดการเดินทางเห็นเลยว่าควานช้างจะรู้นิสัยใจคอเป็นอย่างดี
และรักเจ้าเพชรมาก แม้แต่ผมเองได้ขึ้นนั่งช้างไม่นาน
ก็รู้สึกหวงแหน เพราะว่าได้สัมผัสความแสนรู้
แล้วก็ความน่ารักของช้างนั่นเองครับ
โอเคถึงแล้วนะครับ

เจ้าเพชรสหรัฐ ขอบใจมากนะที่พาไปเที่ยวนะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
โอ้โหน่ารักที่สุดเลย

พรุ่งนี้ไงวันช้างไทยที่สุรินทร์

คุณผู้ชมถ้าไม่ได้ไปเที่ยวสุรินทร์

รายการข่าวเช้าสดใสรายงานบรรยากาศให้ทราบเลย